คือค่อนข้างที่จะติดเร็วนะคะแล้วก็
เด็กเล็กเนี่ยก็ติดเยอะนะพี่เบิร์ตเดี๋ยวนี้
เขาบอกว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้

ในตาเนี่ยเศร้าแต่กำลังใจน้องเนี่ยยังดีอยู่ค่ะ
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
รอรถของโรงพยาบาลมารับ น้องติดโควิดสิบเก้าชาวเน็ตค่ะ
เห็นภาพนี้แล้วสามพี่น้องนะคะแห่กันไปให้กำลังใจ
บอกน้องหายไวนะรีบกลับมาบ้านรักรออยู่ที่บ้านนะคะ
น้องเนี่ยไม่มีคุณแม่ด้วยนะอยู่กับคุณย่าคุณพ่อ
โอ้ลูกเอ้ยเก่งมากลูกเก่งเก่ง
รักษาหายแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมานะคะ
มากอดคุณย่าคุณพ่อแล้วก็น้องที่ยังรออยู่ที่บ้านค่ะ
ชื่อว่าปลายน้ำหนาวนำภาพน้องซึ่งเป็นผู้หญิงสามคน
เขาเป็นพี่น้องกันนะพี่เบิร์ตก๊อฟ สวมใส่แมสแล้วในตาน้องเนี่ย ครับ
เศร้านะคะสะพายกระเป๋าสัมภาระที่จำเป็นค่ะ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า วันนี้รถโรงพยาบาลมารับพวกหนูไปรักษาแล้วนะคะ
พวกหนูยอมรับผิดชอบต่อสังคมถึงแม้พวกหนูจะไปกันเพียงลำพังสามพี่น้อง
พวกหนูยอมจากย่าจากพ่อเพื่อไปรักษาโควิดนะคะ
ถ้าหนูหายแล้วพวกหนูจะกลับไปกอดย่ากอดพ่อนะคะ
พวกหนูไม่มีแม่แต่หนูจะไปกอดย่ากอดพ่อกอดน้อง
ถ้าพวกหนูหายดีแล้วพวกหนูขอกำลังใจด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะน้องค่ะพี่ให้กำลังใจสังคมให้กำลังใจ
พี่เบิร์ตให้กำลังใจพี่ก๊อฟให้กำลังใจนะคะ
ชาวเน็ตเองก็ให้กำลังใจนะให้กำลังใจหนูน้อยทั้งสามคนค่ะ
แล้วก็อวยพรให้หายไวกลับบ้านไวนะคะ
แต่ก็มีบางคนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกหรือเปล่า
ทำให้ผู้โพสต์ต้องเข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่า
เด็กทั้งสามคนเข้ารับการรักษาตัวจริงที่โรงพยาบาลธัญบุรีชั้นหก
ตึกผู้ป่วยโควิดสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ที่โรงพยาบาลนะคะ

คือตอนนี้มันถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันคนหนึ่งติดเนี่ยโอกาสที่ทุกคนจะติดเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้สูงเพราะมันทำกิจกรรมในบ้านร่วมกัน